คุณผู้ชมครับมาดูคลิปคลิปหนึ่งนะฮะ

ผู้ชายคนหนึ่งขึ้นรถตู้

ผู้หญิงนั่งข้างนะครับ
แล้ว ก็ นั่งข้างกันแบบนี้แถวกลางด้วยนะนั่ง ข้างกันอย่างนี้เลยเหรอคะ

แล้วก็มีผู้ชายคนอื่นที่อยู่แถวหลังเนี่ย

จับผิดว่าผู้ชายคนนี้ช่วยตัวเอง

ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ซิปแตกนะฮะ
และพยายามจะลงจากรถด้วยตัวเองนะครับ

ตำรวจตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
หนีไปเฉยตัวหนีหนีไปเฉย ผมขอโทษครับผมผมลงทำไมล่ะ เปล่าผมผมไม่ได้ทำอะไรน้องเขานะ ผมไม่ได้ทำอะไรน้องเขา พี่ทำแบบนี้ได้ไง คือหนูนั่งใกล้ๆหนูก็พอพยายามหนูมองพยายามมองดีๆแล้วอะ ผมขอโทษครับผมจะเอาตัวหนีบหนีบจริงๆขอโทษเถอะ มันชัดเจนมาน้อง ชัดเจนหนูเห็นเลยอะ ขอร้องพี่ผมขอร้องเถอะ ผมไม่ทำผมจะเอาตัวหนีบหนีบที่ที่มันแตกเนี่ย ขอร้องแล้วทำแบบนี้ทำไม นี่แหละฮะคนบนรถตู้เขาก็พยายามช่วยกัน
จับไว้นะครับแล้วก็มีคนถ่ายคลิป

ผู้ชายคนนี้ช่วยตัวเอง

นะครับแล้วทุกคนก็ถามพี่ทำแบบนี้ทำไม

คือถ้าแค่ซิปแตกมันควรจะเห็นแค่กางเกงใน
นะครับนี่แหละฮะก็ถูกแชร์กัน

ตัวผู้หญิงเขาก็ไปแจ้งความ
ดำเนินคดีจริงแล้วนะ

แต่ว่าจะพาผู้ชายคนนี้
ส่งตัวให้กับตำรวจแล้วก็ไป

แต่ปรากฏว่าไม่มีตำรวจอยู่ในป้อม

ตัดสินใจฮะปล่อยตัวผู้ชายคนนี้ไป

ล่าสุดตำรวจภูทรธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ตามควบคุมตัวนายเอกนาบริน
เอี่ยมแย้มอายุ สี่สิบ ปี ผู้ต้องหาในคดีกระทำอนาจารนะครับหลังนักศึกษาสาวเข้าแจ้งความไว้ก่อนหน้านี้โดยสามารถตามจับกุมตัวไว้ได้ที่บริเวณบ้านพักซึ่งอยู่ตรงข้ามโรงพักห่างไปเพียงเจ็ดร้อย
พร้อมรับสาภาพอ้างว่าทำเป็นครั้งแรก

เคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งครับ

นักศึกษาสาวผู้เสียหายมาทำการชี้ตัว

จะได้ทำเรื่องนำตัวผู้ต้องหาเนี่ย
ส่งอายการเพื่อฟ้องศาลจังหวัดธัญบุรี
และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ